ส่วนประเด็นสำคัญเมื่อวานนี้นะคะก็คือประเด็นที่พลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายนะคะ
เป็นอดีตรองเลขาธิการสำนักพระราชวังนะคะได้รับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
จากกรณีมีการครอบครองบ้านหลายหลังรวมทั้งบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลาน
จังหวัดนครราชสีมาด้วยนะคะซึ่งศาลจังหวัดนครราชสีมาอนุญาตให้ฝากขังนะคะ
แต่ว่าก็ต้องกลับมาสอบสวนเพิ่มเติมที่กรุงเทพมหานครเมื่อช่วงเย็นของวันนี้นะคะ
นอกจากนี้ได้กลับคำให้การในชั้นศาลด้วยนะคะยอมรับว่ากระทำผิดจริงค่ะ
ตอนมาสีหน้าเคร่งเครียดแล้วก็พยายามเอามือปิดบังใบหน้าตลอดนะฮะ
รวมทั้งมีคนบอกว่าก่อนหน้านี้ในช่วงของการปฏิบัติงาน
ท่านพลตำรวจเอกจุมพลนี่สมบูรณ์กว่านี้นะ

โดยพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนมาควบคุมดูแลความเรียบร้อยนะคะ
พลตำรวจเอกจุมพลถูกพนักงานสอบสวนกองปราบค่ะ
ควบคุมตัวโดยรถตู้ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่ห้องประชุมชิวปรีชาเพื่อที่เริ่มกระบวนการแรก

จากนั้นเป็นการพิมพ์ลายนิ้วมือทำประวัติสอบปากคำ
แจ้งข้อกล่าวหาใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ

ซึ่งพลตำรวจเอกจุมพล ตอนนี้ยังให้การภาคเศษ
ในชั้นพนักงานสอบสวนอยู่นะคะ
ที่กองบินตำรวจดอนเมืองไปขออำนาจศาลนครราชศรีมา
ฝากขังครั้งแรก สิบสอง วัน
วันคือตั้งแต่วันที่สองมีนาคมจนถึงสิบสามมีนาคม

เนื่องจากเป็นคดีสำคัญและผู้ต้องหาฝ่าฝืน
คำสั่งของคสช ในชั้นการไต่สวน
คำร้องฝากขังพลตำรวจเอกจุมพลยอมรับต่อศาลนะคะ
หลักฐานว่าหลักฐานภาพถ่ายบ้านพักเป็นของตนเองจริง
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ยังคงให้การภาคเศษ
ในพนักงานชั้นพนักงานสอบสวนนะคะ
บอกว่าหลักฐานภาพถ่ายทั้งหมดเป็นบ้านของตัวเองจริง
ศาลจึงอนุญาตตามคำร้องฝากขัง
เพราะว่าในพื้นที่ที่ถูกเป็นคดีว่าบุกรุก
พื้นที่ถึง สิบสาม ไร่ มีตัวอาคารอยู่ถึง หก หลัง ค่ะ
ซึ่งพลตำรวจเอกจุมพลเองไม่ได้คัดค้านการฝากขังด้วยนะคะ
และไม่ขอประกันตัว
ภายหลังสารอนุญาตฝากขังตามคำร้องค่ะ
ตำรวจก็ได้ขอควบคุมตัวกลับมาที่กรุงเทพมหานคร
เพื่อนำตัวมาฝากขังที่เรือนจำชั่วคราวในกรุงเทพ
ซึ่งสารได้อนุญาตตามคำร้องนะคะ
โดยให้เหตุผลว่าการสอบสวนยังไม่แล้วเสร็จทั้งหมดนะคะ
พลตำรวจเอกศีวราระบุเพิ่มเติม
ในชั้นสอบสวนที่กองปราบรามผู้ต้องหาให้การภาคเศษ

เป็นการรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาในฐานะผู้บุกรุกป่า
อุทยานทำลายสิ่งแวดล้อมและไม่ขอต่อสู้คดีนะคะ
ฟังเสียงพลตำรวจเอกศิวราค่ะ มาสอบที่โคราชท่านรับสาภาพฮะ ก็รับสาภาพว่าบุกรุกอุทยานบุกรุกป่านะ
ทำลายสิ่งแวดล้อม นะครับแล้วก็ทำให้เสื่อมสภาพที่กรวดที่ดินที่หินที่ทราย ครับ ท่านให้เหตุผลไหมคะว่าทำไมต้องทำแบบนั้น เรื่องของสำนวน รับสารภาพแค่นี้ก็เยอะแล้วครับเราไม่มีฮะไม่มีฮะไม่มีถ้าไม่ประสงค์จะกันตัวฮะ
ไม่ประสงค์ไม่ขอประกันตัวครับ
สำหรับคดีนี้ถือว่าเป็นคดีใหญ่ที่ถูกจับตามองนะครับ
เพราะว่าทางด้านของพลตำรวจเอกจุมพลเนี่ย
ถือว่าเป็นอดีตรองพบตรนะครับ
แล้วก็ถูกดำเนินคดีในความผิดเดียวกัน
กับพลตำรวจตรีพงเดชพรมมิจิตรรองผู้บัญชาการ
ใน สี่ ข้อหาฐานร่วมกันก่อสร้าง

ครอบครองป่าเพื่อตนเองหรือผู้อื่น
ซึ่งพลตำรวจตีพงเดชแล้วก็นางชายานิด
ซึ่งเป็นสามีภรรยากันได้มอบตัวเรียบร้อยแล้ว
ถูกจับกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีคดีของการร่วมกันยึดหรือครอบครองที่ดินรวมตลอดถึงการก่อสร้างแผ้วถางหรือว่าเผาป่า
ให้เป็นอันตรายหรือทำให้เสื่อมสภาพแก่ดิน หินกรวดหรือทราย ร่วมกันกระทำการโดยมิชอบด้วยกฎหมาย อันเป็นการทำลายหรือทำให้สูญหายแก่ทรัพยากรธรรมชาตินะฮะ
ซึ่งเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินครับ
และร่วมกันยึดถือครอบครองทำประโยชน์
หรืออยู่อาศัยในที่ดินอันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่า
คดีนี้มีผู้ต้องหารวมทั้งหมด ห้า คนด้วยกันนะคะ
มอบตัวไปแล้วก่อนหน้านี้สามคน
อีกหนึ่งคนยังอยู่ระหว่างการหลบหนีตำรวจ
ว่ายังอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยนะคะ
ส่วนขณะที่เกิดคดีตรงนี้เนี่ย
มีเรื่องตำแหน่งหน้าที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ทางด้านของปปชเองนะครับ
พลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจนะครับ
ประธานปปชก็ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนี้
เข้าข่ายปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือเปล่า
ตอนนี้เรื่องยังไม่ส่งถึงคณะกรรมการปปชนะครับ
น่าจะอยู่ในช่วงของขั้นตอนการกลั่นกรองคำร้อง

ในการพิจารณาว่าจะเข้าข่ายทางคดี
เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่

และช่วงเวลาของการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้าง

เป็นช่วงเวลาที่ยังคงดำรงตำแหน่งทางราชการอยู่
ใช่นะครับส่วนกรณีการฟ้องคดีมาตรา ร้อยสิบ

ยังไม่มีการดำเนินคดีตรงคดีนี้นะครับ